คุณผู้ชมครับตอนนี้หลายพื้นที่ของไทยกำลังเจอเรื่องของฝนตกหนักนะครับ
แต่ก็ยังไม่หนักเท่ากับญี่ปุ่นนะครับเพราะว่าตอนนี้ญี่ปุ่นกำลังรับมือกับพายุไต้ฝุ่นเชบี
พัดเข้าสู่ชายฝั่งทางภาคตะวันตกของประเทศนะครับก็พัดถล่มเข้ามาเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมา
เป็นพายุไต้ฝุ่นที่รุนแรงที่สุดในรอบ ยี่สิบห้า ปี ตอนนี้มีรายงานทั้งตัวเลขผู้เสียชีวิต
ผู้บาดเจ็บแล้วก็ต้องอบพยพผู้คนออกจากพื้นที่อีกหลายแสนคน
จอบประเด็นเรื่องนี้จากรายงานครับ
นี่คือภาพเหตุการณ์ขณะที่รถยนต์หลายสิบคันกำลังถูกไฟลุกไหม้
และมีควันดำพวยพุ่งขึ้นไปบนท้องฟ้า หลังอิทธิพลของพายุไต้ฝุ่นเชบี
ไต้ฝุ่นลูกที่ ยี่สิบเอ็ด ของปีนี้ ได้พัดรถยนต์ที่จอดอยู่ในลานจอดรถแห่งหนึ่ง
ในเมืองนิชิโนมิยะ จังหวัดเฮียวโงะ มากองรวมกันก่อนเกิดไฟไหม้
โดยนี่เป็นเพียงความเสียหายบางส่วนที่เกิดขึ้นในญี่ปุ่นวันนี้ หลังจากที่พายุไต้ฝุ่นเชบี
ได้พัดเข้าสู่ชายฝั่งจังหวัดโทกุชิมะทางภาคตะวันตกของประเทศ
เมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาตามเวลาท้องถิ่น ส่งผลให้เกิดลมกระโชกแรง
จนทำให้รถยนต์หลายคันพลิกคว่ำกลางถนน และยังสร้างความเสียหายให้กับอาคารบ้านเรือนจำนวนมาก
ส่วนนี้คือสภาพของสนามบินนานาชาติคันไซในนครโอซาก้าที่จมอยู่ใต้บาดาล
หลังฝนที่ตกลงมาอย่างหนักจากอิทธิพลของพายุไต้ฝุ่นเชบีได้ทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน
ทางการต้องสั่งปิดสนามบินและยกเลิกเที่ยวบินในประเทศหลายร้อยเที่ยว
ผู้อำนวยการสนามบินคันไซระบุว่าหลายพื้นที่ของสนามบินตั้งแต่รันเวย์ แท็กซี่เวย์ ลานจอดรถ
รวมถึงชั้นใต้ดินของอาคารขณะนี้เต็มไปด้วยน้ำ
มีรายงานจากหน่วยยามฝั่งว่าเกิดเหตุเรือบรรทุกน้ำมันขนาดใหญ่ถูกคลื่นซัดไปปะทะกับสะพานทางเชื่อม
ระหว่างสนามบินกับชายฝั่ง
มีลูกเรืออยู่บนเรืออย่างน้อย ยี่สิบเอ็ด คน
แต่ไม่มีรายงานผู้ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ดังกล่าว
ด้านนายชินโซอาเบะนายกรัฐมนตรีญี่ปุ่น
ได้ยกเลิกแผนเดินทางไปยังเกาะคิวชู
พร้อมเรียกประชุมคณะทำงานฉุกเฉิน
เพื่อสั่งการให้หามาตรการรับมือกับพายุไต้ฝุ่น
พัดถล่มหลายพื้นที่ในญี่ปุ่นขณะนี้
เมืองต้นได้มีคำสั่งอพยพประชาชนในนครโอซาก้า
เมืองเกียวโต นาระและพื้นที่ใกล้เคียงเกือบ สามแสนคน

หลังมีรายงานผู้เสียชีวิตและผู้บาดเจ็บจากอิทธิพลของพายุ
โดยที่เมืองเกียวโตระดับน้ำสูงขึ้นถึง สาม นิ้วภายในเวลาเพียง หนึ่ง ชั่วโมง
บางเขตมากถึง ยี่สิบ นิ้ว
นอกจากนี้ทางการยังได้สั่งระงับการให้บริการเรือเฟอรี่โดยสารและรถไฟหลายสาย
สถานที่ท่องเที่ยวชื่อดังในนครโอซาก้า
ต่างปิดทำการชั่วคราวเพื่อความปลอดภัย
พายุไต้ฝุ่นเชบีลูกนี้ซึ่งมีความรุนแรงเทียบเท่ากับ
เฮอริเคนแอตแลนติกระดับหนึ่งด้วยความเร็วลม หนึ่งร้อยหกสิบสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมง
นับเป็นพายุไต้ฝุ่นที่มีความรุนแรงที่สุดที่ญี่ปุ่นเคยเผชิญในรอบ ยี่สิบห้า ปี
โดยหลังจากนี้ไต้ฝุ่นเชบีจะเคลื่อนตัวไปทางภาคเหนือของประเทศ
ก่อนจะเริ่มอ่อนกำลังลงเป็นพายุโซนร้อนภายในไม่กี่วันนี้
การสุริยะฉันทนานนท์ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน